ทุกคนยังจำชื่อชรบุรณฮิรันได้อยู่ไหมคะ?

สาวนี่กรี๊ดกันลึ่มเลยจริงบอกอุ๊ยพี่ชอน
เพราะว่าจะมาแบ่งปันเรื่องราวนู่นหลายอย่าง

ล่าสุดวันนี้ถูกอายการสั่งฟ้องคดีช่อกงประชาชน

โดนไปทั้งหมดสี่คดีเดียวนี่แหละแต่ว่าโดนสี่ข้อหา

กับพลเอกประวิทย์ แล้วเขาก็ออกมาเหมือนกับว่า
แสดงความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าเออจริงแล้วเนี่ย
ท่านก็เป็นคนที่น่ารักคนนึงบางทีเราไม่ควรไปตัดสินใคร
ก่อนที่จะได้รู้จักเขาคือช่วงนั้นนั่นปีหกสาม
แล้วคนก็มองเหมือนกับว่าแต่พลเอกประวิทย์ก็คืออยู่ในหนึ่งคณะรัฐประหารนะ
คนก็เลยเริ่มมีการไปขุดประวัติช้อนขึ้นมา
แล้วก็ไปเจอว่าเมื่อมีนาคมเนี่ยปีหกสามนี่แหละ
เรียรายเงินบริจาคจากลูกเพจ
เพื่อจะเอาไปช่วยเหลือทีมดับไฟป่าที่เชียงใหม่
ซึ่งเพจเขาเนี่ยคนตามประมาณสี่ล้านคน
คนก็เลยไปขุดขุดดูเลยว่าเอ๊ะตกลง
คุณบอกว่าคุณได้ยอดบริจาคทั้งหมดเนี่ยแปดแสน
คนตามคุณตั้งสี่ล้านได้แค่แปดแสนเองเหรอ
แล้วปรากฏว่าพีคกว่านั้นคือทีมดับไฟที่เชียงใหม่ค่ะ

ตอนนี้แหม่มโพดำไม่ได้ไม่ได้ทำเพจแล้ว

ทีมไม่เคยได้รับของหรือเงินหรืออะไรจากชรบุรณเฮรันเลย
เท่านั้นแหละเป็นเรื่องเป็นราวเขาไปไล่ล่าคนที่เหมือนกับว่า
บริจาคเงินให้เพจเนี่ยค่ะมารวมกันแล้วก็เหมือนกับ
ถล่มเพจช้อนรัวเลยว่าไหนหลักฐานตกลงคุณอะไรยังไงกันแน่
เขาก็ออกมาชี้แจงนะตอนนั้นอ๋อผมเป็นการใช้คำผิดพูดผิด
ยอดแปดแสนคือยอดที่ใช้แต่ที่ได้มาจริงนู่นเนี่ยโน่น
แต่คนก็ไปไล่ขุดว่าคุณมีการเอาเงินบริจาคอะ
ไปใช้ยิงแอดโฆษณาของตัวเองอะสองแสนห้า
ซึ่งมันมัน อันนี้มันผิดวัตถุประสงค์ของคนบริจาคเงินให้เลย
เพราะว่าเขาต้องการบริจาคเงินให้คุณเอาไปช่วยทีมดับไฟป่า
ไม่ใช่ใช้ส่วนตัวของ ไม่ใช่เอาไปใช้ส่วนตัว
แล้วเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่าคือยอดมาเนี่ยได้มาล้านสาม
บริจาคไปล้านหนึ่งเหลืออยู่สองแสน
แล้วก็มีการโพสต์พวกแบบใบทรงใบเสร็จการโอนต่างนานา
แต่ว่าคือพอแบบนี้คนก็ไม่เชื่อแล้วแล้วทีมดับไฟป่าบอกไม่ได้ด้วย
ก็เลยมีการฟ้องกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นชื่อชอน วอร์เรน ฮิรันก็หายไปเลย
มีคัมแบ็คมาช่วงหนึ่งประมาณสักปีที่แล้วปีกว่าที่แล้ว
แต่ก็เหมือนมาแบบมาแล้วก็เงียบหายไปจนล่าสุดวันนี้ค่ะ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงอัยการศาลนนทบุรีสั่งฟ้องชร
ผู้เสียหายที่ทางเพจรวมกลุ่มเอาไว้เมื่อสามปีก่อน
วันนี้ทุกคนได้รับหนังสือจากศาลและพร้อมจะไปเป็นพยานแล้ว
ซึ่ง สารนัดสืบพยาน สิบ ตุลาคม บ่ายโมงครึ่งนะคะ
โดยข้อหาที่ช้อนโดนเนี่ยมีทั้งหมดสี่ข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกคือคือหนักมากเหมือนกันช่อกงประชาชน

ข้อหาที่สามคือข้อหาพรบคอมคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือน
จริงบางส่วนไม่จริงบางส่วนหรือทั้งหมดเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และข้อหาที่สี่คือเรียรัยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าอย่างไรแต่ก็คืออัยการสั่งฟ้องไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนี่
บางทีมันอาจจะใช้เวลายาวเวลาหน่อยแต่ก็ นี่แหละ
ต้องหาคำหาข้อความที่ถูกต้องมาได้ อืม ถูก สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม